เจ้าของร้านก็รีบโทรแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยจับหน่อย
แต่มีบอดี้การ์ดคอยเฝ้างูกลัวงูหาย

เหมียวเพศผู้อายุสามปีคุมเชิงอยู่

เฝ้าตู้นี่คิดอะไรอยู่ป่ะเนี่ย นั่นน่ะดิ

ในพื้นที่ตำบลควนกรดอำเภอทุ่งทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
คือสายตาของมันเนี่ยจ้องไปใต้ตู้จุดที่งูเข้าไปซ่อน
แมวมันเห็นอะไรผิดปกติมันรู้อยู่แล้วแหละนะ
ก็คาดว่ามันน่าจะกลัวงูเนี่ยหนีไปที่อื่นก็เลยเฝ้าไว้
เฝ้าอยู่ตรงนั้นแหละจนเจ้าหน้าที่มาถึงค่ะคุณ
กู้ภัยมังกรทุ่งสงศ์มาที่เกิดเหตุ
เหมียวมันก็หลีกทางให้เจ้าหน้าที่ทำงานแต่โดยดี
อ๋อเหรอ นี่แค่เฝ้าไว้เฉยเอง

เจ้าหน้าที่มาถึงนี่แหละค่ะใช้วิธีการในการใช้อุปกรณ์จับงู
มีทั้งบ่วงมีทั้งครีมต่างคล้องคอล็อกคองูไว้นะคะ
ตรวจสอบแล้วพบว่าเป็นงูทางมะพร้าว

ยายามจะช่วยตลอดเลยเหมียวลูกออกมาก่อน ยัง ดูดูดูดู

มันคงคิดในใจตบสักทีได้ไหม

น่าจะแสบน่าดูนะคะเจ้าหน้าที่ก็จับงูได้แล้วก็
เอางูใส่กระสอบแล้วเดี๋ยวไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ

เขาบอกว่าตอนแรกเห็นแมวขู่ฟ่อ
คือแมวเวลามันเห็นอะไรผิดปกติเนี่ย
คุณไม่เหมือนแมวขู่เนอะ คุณเหมือนเมื่อกี้ที่ มหาลัยอะ

เออ เจ็บคอไหม?
นั่นแหละแมวมันเห็นอะไรผิดปกติมันก็ขู่ไปนะ
แต่ว่าสุดท้ายก็จับงูได้แล้วไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
แต่ว่าถ้าเจองูเอาจริงเลี่ยงแมวหน่อยดีกว่า
นะเดี๋ยวมันจะเป็นอันตรายนะเจ้าแมวนะ